เมื่อวานนี้นะครับวันออกพรรษาโอ้โหคึกคักกันเลย
โดยเฉพาะริมฝั่งโขงหลายจังหวัดประชาชนแห่ไปเที่ยว
ทั้งไปดูบุญบ้างไฟทั้งไปดูไหลเรือไฟ
ใช่แล้วก็แหมดิฉันดูไลฟ์ในหลายจังหวัด
เสียงเฮ่เฮ่เฮ่กันมาเป็นระยะระยะเลยนะคะ อันนี้
อันนี้ไม่ใช่บ้างไฟพญานาคนะอันนี้จุดพลุกันก่อน
เฉลิมฉลองไหลเรือไฟที่นครพนมนะส่วนพื้นที่อื่น
เขาก็มีการเห็นบ้างไฟพญานาคถึงเฮแบบที่คุณอริยาบอกนะฮะ
ส่วนนี้สวยมากนะฮะริมฝั่งโขงเมืองนครพนม

ไปนั่งอยู่ริมฝั่งโขงท่ามกลางบรรยากาศที่งดงามคุณดู
นี่ไปกราบศักระพญานาคแล้วมองไปที่น้ำ
ก็เห็นเรือไฟที่จัดขึ้นนะครับ
ซึ่งชาวนครพนมพร้อมใจจัดสร้างขึ้นจำนวน สิบสอง ลำ
แต่ละลำจะเน้นในเรื่องของการเทิดทูลสถาบัน
เรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยว
แล้วก็สัญลักษณ์เอกลักษณ์สถานที่สำคัญของจังหวัดนครพนมนะฮะ
งานดังกล่าวเป็นที่ตื่นตาตื่นใจของบรรดานักท่องเที่ยวทุกคน
ที่ได้ไปเยือนเมืองนครพนมที่ได้ชื่อว่า
คนมีความสุขที่สุดในประเทศไทย
ส่วนเมื่อวานคนไปดูก็ได้บุญด้วยได้ความสุขด้วยนะฮะ ค่ะ

ส่วนในช่วงกลางวันของเมื่อวานนี้ก็มีพิธีศักดิ์สิทธิ์เช่นเดียวกัน
สืบสารประเพณีโบราณบูชาพระอุรังคธาตุ

โดยนางรำจากพื้นที่ สิบสอง อำเภอรวม เจ็ด ชนเผ่าเนี่ย

ร่วมในพิธีถวายเครื่องสักการะบูชาต่อองค์พระธาตุพนม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนครพนม
เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวช่วงออกพรรษา
แล้วก็เพื่อความเป็นสิริมงคลของคนในพื้นที่
และคนที่ไปร่วมงานบุญทุกคนด้วยนะฮะ
ประเพณีวัฒนธรรมไทยงดงามนะคุณนะ

ทีนี้จากนครพนมค่ะเขยิบไปดูที่หนองคายกันหน่อยโอ้ย
ที่นี่นักท่องเที่ยวเขาปักหลักรอดูบ้างไฟพญานาค

นักท่องเที่ยวเนี่ยคุณเตรียมน้ำเตรียมท่าไป

แล้วก็เอาไว้ดื่ม ตอนเฮแล้วเดี๋ยวคอแห้ง เออ
เจ็บคอไงเพราะว่าเฮกันหลายเฮเหลือเกินค่ะคุณผู้ชม
คือที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงหลายจุดเลยนะ
ของทั้งที่โพนพิสัยทั้งรัตนวปี
ทีนี้เนี่ยแน่นอนพอ หนึ่งแปดสองห้า คืออะไร
เวลาค่ะหกโมงกับอีกยี่สิบห้านาทีตอนเย็น
ได้เฮแรก นี่ที่วงอยู่นี่แหละค่ะคุณผู้ชม
แดงเฮต่อเลยสีแดงอีก

ที่บ้านตานชุมสามลูกค่ะตอนหกโมงยี่สิบห้านาที
หลังจากนั้นก็เกิดต่อเนื่องอีกหลายสิบลูกเลย
ทั้งที่บ้านตานชุมที่บ้านน้ำเป
นี่ก็เป็นบรรยากาศแบบนี้อยู่ริมสองฝั่งโขงนะคะ
อยากไปเห็นด้วยตาสักครั้งน่าจะได้เป็นบุญนะนะ

ดิฉันก็ยังไม่เคยได้ไปดูด้วยตาของตัวเองนะ

ก็คือที่เกาะคำชโนธวังนาคินนะคะ

ขอพรจากพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมากัน
นักท่องเที่ยวมาจากทุกทิศทุกแห่งล่ะค่ะ
อยากจะไปขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล
หนึ่งในผู้ที่เดินทางไปเกาะคำชโนธเมื่อวานนี้

เจ้าของตำนานผีจ้างหนังแจ่มจันทร์ภาพยนตร์นั่นเอง
เขาไปแก้บนในวันออกพรรษานะคะ

รับทรัพย์มาต่อเนื่องถึงเจ็ดงวด

ต้องไปดูนาคน้อยรำ

ถ่ายคลิปวิดีโอดูการร่ายรำของนาคน้อย

ผมพาคุณผู้ชมไปดูงานบุญทางภาคเหนือกันบ้างเจ้านะฮะ
ก็ถือว่าเป็นอีกงานหนึ่งที่น่าจะลองไปสัมผัสในช่วงเทศกาลออกพรรษาแบบนี้
นั่นก็คือประเพณีออกหว่าของชาวอำเภอแม่เสรียง

ซึ่งจัดขึ้นบริเวณหน้าสถานีตำรวจภูทรแม่สะเรียงนะฮะ
ซึ่งพี่น้องชาวอำเภอแม่เสรียงได้ร่วมแรงร่วมใจ
ร่วมทำบุญตักบาทในช่วงเช้ามืดเป็นเวลาสามวัน
เป็นประเพณีที่สำคัญนะครับสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน
เพื่อเป็นการสืบสารและอนุรักษ์ประเพณีออกหว่าให้คงอยู่คู่ชาวอำเภอแม่เสรียงนะครับ
ซึ่งออกหว่าเนี่ยมีความหมายหมายถึงการออกจากฤดูฝนนะฮะ
เป็นงานประเพณีออกพรรษาตามความเชื่อของชาวอำเภอแม่เสรียงนะครับ
โดยงานประเพณีออกหว่าชาวอำเภอแม่เสรียงที่อยู่ต่างถิ่น
ก็จะเดินทางกลับภูมิลำเนาเพื่อร่วมทำบุญ
แล้วก็ร่วมงานประเพณีออกหว่ากับครอบครัวด้วยนะฮะ
กิจกรรมที่สำคัญนะครับนั่นคือการจัดทำซุ้มราชวัตรปราสาทรับเสด็จพระพุทธเจ้านั่นเองนะฮะ
ก็คือเหมือนเอาโคมไฟต่างโคมไฟทางเหนือ
เอามาจัดประดับประดาตกแต่งตามบ้านเรือนตกแต่งตามรั้วกำแพง
แล้วก็ตกแต่งตามวัดต่างนะครับก็เพื่อเป็นการรับเสด็จ พระพุทธเจ้านะฮะ

แล้วก็ที่สำคัญก็เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยว
ให้กับชาวอำเภอแม่เสรียงจังหวัดเชียงรายขออภัยจังหวัดแม่ฮ่องสอนด้วยนะฮะ ค่ะ
ปิดท้ายกันที่บริเวณลานวัดสังกัดรัตนคีรีอำเภอเมืองอุทัยธานี
นี่คึกคักเลยนะฮะซึ่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีนะครับ
รองธนิษฐ์วงปิยสถิตเป็นประธานเปิดการแสดง
แสงสีเสียงตำนานงามประเพณีตักบาทเทโวโรหนะ
ที่ชาวอุทัยธานีสืบทอดกันมาอย่างยาวนานนะครับ
โอ้โหงดงามนะฮะถือเป็นการเริ่มงานบุญใหญ่
ในช่วงเทศกาลออกพรรษาของชาวจังหวัดอุทัยธานี
อย่างเป็นทางการนะครับ โดยช่วงเช้าของวันนี้นะคุณนะ
ก็จะมีพิธีตักบาทข้าวสารอาหารแห้งโอ้โหดูสิ
บันไดหลายขั้นเลยนะคะ เอองดงามนะฮะสำหรับประเพณีนี้นะฮะ
แล้วก็มีการข้าวต้มลูกโยนคือถวายข้าวต้มลูกโยน
พระพิสุสงฆ์นะครับซึ่งพระท่านก็จะอุ้มบาทจาก
มนตบเขาสแก่กรังลงมาจากยอดเขาตามบันไดอย่างนี้ฮะ
ขั้นสู่บริเวณวัดสังกัดรัตนคีรี
ซึ่งเป็นภาพบรรยากาศที่สวยงามแล้วก็ใกล้เคียงกับเรื่องราว
ในพุทธตำนานอีกด้วยนะฮะ โอ้งดงามจริงทุกพื้นที่เลยนะครับ